เรื่องของภาษีประกาศพระราชกำหนดยกเว้น
และสนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับภาษีอากร
และพระราชกิจสดีกาลดอัตราการยกเว้นรัศดากร
กลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ถูกมองถูกจมตีนะครับว่า
เป็นการนิรโทษกรรมคนผิดเรื่องภาษีหรือเปล่า
เมื่อวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ

ไม่ใช่ขออภัยรองนายกรัฐมนตรี
ไปประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วก็อธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
ไปประชุมในเรื่องของการตรวจเยี่ยมกระทรวงการคลังหา

ดูเรื่องของการปฏิรูปภาษี
และมีการพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ

ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีบุคคลธรรมดา
ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท

เรื่องนี้นะครับทางด้านของอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่า
จะแล้วเสร็จแล้วก็นำมาใช้ได้จริงนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
โดยนายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่า
ระหว่างการจัดทำรายละเอียดโครงการภาษีบุคคลธรรมดาใหม่
โดยคาดว่าจะเสร็จภายในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ
เพื่อส่งให้แก่นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณา
เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเมื่อเห็นชอบแล้วมันก็จะมีผลบังคับใช้
สำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
ที่จะยื่นแบบแล้วก็เสียภาษีในปี สองพันห้าร้อย
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปในการปรับปรุงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

โดยเฉพาะการปรับอัตราและการหักค่าลดหย่อนที่จะไม่มีใครเสีย

อกจากนี้ยังขยับรายได้ของผู้ที่มีเงินได้จากปัจจุบัน
เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น บาท ไม่ต้องเสียภาษี
อาจจะเพิ่มขึ้นให้มากกว่านี้แต่คงไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับ
แต่ก็ยังดีนะคุณเป็นการลดภาระของประชาชน

แล้วก็โครงสร้างภาษีบุคคลธรรมดาใหม่
คาดว่าจะเพิ่มการหักลดหย่อนรายบุคคลให้ตรงกับความเป็นจริง
และค่าครองชีพในปัจจุบันโดยลดเพดานการจัดเก็บสูงสุดจากร้อยละสามสิบห้า

เพื่อให้สอดคล้องกับอัตราภาษีนิติบุคคลที่จัดเก็บในอัตราร้อยละ ยี่สิบ นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ผู้มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน

จากเดิมที่บอกไปว่าเป็นผู้เสียภาษีจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องร้อนนะฮะก็เป็นพาดหัวในข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐเลย
คลังยันไม่นิรโทษกรรมคนผิด
ในเรื่องของประกาศพระราชกำหนดยกเว้นและสนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับภาษีอากร
และพระราชกฤษฎีกาลดอัตราและยกเว้นรัศดากรพศ สองพันห้าร้อย
ที่มีเนื้อหายกเว้นการตรวจสอบภาษีย้อนหลังนิติบุคคลที่มีรายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท
แม้จะทำให้กรมสรรพากรสูญเสียรายได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
แต่อธิบดีกรมสรรพากรบอกว่าทางกรมเองก็จะเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้น
อันนี้คือสำคัญจุดประสงค์เป้าประสงค์อยู่ตรงนี้
ใช่ให้มาถูกต้องไม่ต้องหนีภาษีไม่ต้องออกใบกำกับภาษีปลอม
ให้มีการยื่นภาษีที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของกฎหมายฉบับนี้
สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการสามารถมาลงทะเบียนกับกรมสรรพากร
ตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า มีนาคมศกนี้
ซึ่งจะได้รับการยกเว้นการตรวจสอบภาษีย้อนหลังที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งหมด
ส่วนเมื่อวานรองสมคิตจตุศีพิทักษ์ก็พูดถึงเรื่องของภาษีเนี่ย
บอกว่าจะต้องให้กระทรวงการคลังสร้างงบประมาณสมดุล

สำหรับการปรับปรุงโครงสร้างภาษีได้สั่งพิจารณา สี่ ด้านคือ
ลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหายากจน สอง ให้ธุรกิจขนาดเล็กเติบโตต่อไปได้ ค่ะ
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและก็สี่
เกิดความยั่งยืนด้านการคลัง
ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ต้องทำงานภายใต้กรอบการทำงานที่รองนายกสมคิดวางไว้คือ เจ็ด ปี